คุณผู้ชมอยากให้ลองย้อนไปดูนะ
ที่คุณวิศนุรองนายกให้สัมภาษณ์

ถามเรื่องการกลับบ้านของคุณทักษิณ

เพราะว่าคุณทักษิณประกาศจะกลับบ้านหลายรอบแล้ว

นักข่าวก็จะไปถามพลเอกประยุทธ์ที

ลองมาเปรียบเทียบกันช่วงนั้นกับช่วงนี้
การให้สัมภาษณ์โทนเสียงต่างกันไหม

แล้วอาจจะได้เห็นว่ามันจะมีดิวลลับ

ส่วนการกลับมาของอดีตนายกทักษิณแล้ว
จะต้องจำคุกไหม
คุณชูวิทย์มองแบบนี้คุณผู้ชมต้องฟังคุณชูวิทย์หน่อย

กลับถึงไทย สิบ สิงหาคมนี้

แต่คุณชูวิทย์มั่นใจว่าคุณทักษิณ อาจไม่ต้องรับโทษถึงจำคุก
คุณทักษิณคุณชูวิทย์เขาบอกว่า
ก็บุคคลที่หนีคดีรับโทษจำคุกไปได้ถึงสิบหกสิบเจ็ดปี
แล้วจู่หากจะเดินทางกลับบ้านมา

นี่คุณชูวิทโยงไปถึงเรื่องอะไรด้วยไหมคะเนี่ย
คุณชูวิทย์เชื่อว่าเรื่องซุปเปอร์ดิวนี่แหละ
อาจจะเป็นเงื่อนไขทำให้คุณทักษิณยอมกลับมาประเทศไทย
แล้วไม่ต้องติดคุก ครับ โดยไม่ต้องติดคุก แต่หากต้องรับโทษจำคุก
คุณชูวิทย์ยังเผยถึงประสบการณ์ ในสมัยเป็นผู้ต้องขังอา ๆ ๆ ใช่

นี่ก็ต้องถามคุณชูวิทย์สิคุณชูวิทย์ต้องบอก
คุณชูวิทย์บอกมีจริง

อ้าวนอนแอร์หรือทำงานในห้องแอร์ดอมเอาดี

เมื่อกี้พี่บุ๊คบอกว่าอาจจะทำงานในห้องแอร์

คุณชูวิทย์ใช้คำว่ากินหรูนอนแอร์
แต่อาจจะไม่สบายเพราะไม่รู้จะโดนปองร้ายหรือไม่ครับ

มันมีขั้นอยู่ถึงอาหารพิเศษ
แอร์นะให้อยู่ห้องพิเศษ

ในคุกเนี่ยมีการแบ่ง นักโทษ

เพราะถ้าเป็นคนอย่างท่านนายกทักษิณเข้าคุกแล้วก็
ผมว่าจริงนะมันอันตรายมาก

มันมีคนอยากดังมันมีคนอาจจะปลองร้าย

แต่ถามว่าจะให้ท่านอยู่แบบพิเศษ
อันนี้ถ้าถามผมผมก็คิดว่ามันไม่มีปัญหาหรอก
การจำกัดอิสระเสรีภาพเนี่ยมันเยอะแล้ว
ถ้าไม่ให้คุณไปไหนแล้วผมให้คุณกินหูฉลามเนี่ย
แต่ไม่ให้คุณไปไหนผมผมเลือกเอาผมไปไหนได้ดีกว่านะ คุณชูวิทย์ยังมองอีกว่าอดีต นายก ทักษิณเนี่ยเป็นบุคคลที่อายุมากกว่าเจ็ดสิบ ปีจัดอยู่ในกลุ่มผู้ สูงอายุ สามารถจะยื่นขอ พระราชทานอภัยโทษได้ครับ และช่วงที่ สิบ สิงหาคมเนี่ยที่คุณทักษิณเขาอาจจะกลับมาถึงไทยเนี่ยนะคุณชูวิทย์มองว่าอาจได้เห็นหน้าตาครม.ช่องทางหรือ ว่า กฎ ระเบียบเนี่ยของกรมราชทัณฑ์เขารองรับอยู่นะ เขาไม่ใช่ว่า อยู่ๆ เขาไปให้คุณ เช่นอย่างที่ ผมบอกอะ แล้ว แล้วก็รู้ด้วยว่าพรรคใดจะได้กระทรวงยุติธรรมครับ ค่ะ